คุณผู้ชมดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
แฟนสาวสุดทนค่ะผัวขี้เมาพอเมาเสร็จปุ๊บอารวาสทำลายข้าวของค่ะ
ทีนี้ทำลายข้าวของไม่พอจะมาทำร้ายร่างกายตัวเอง
ทีนี้แฟนสาวก็เลยไปเอามีดมาป้องกันตัวแทงไปที่ผู้ชายเนี่ย
ผัวขี้เมาเนี่ยหนึ่งครั้งจนได้รับบาดเจ็บแต่ด้วยความรักอะค่ะ
พอแทงเสร็จปุ๊บรู้สึกผิดรีบโทรเรียกกู้ภัยเลย
กู้ภัยลงพื้นที่มาทำแผลให้แบบนี้แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเทรา
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนถูกมีดแทงได้รับบาดเจ็บ
ในห้องเช่าจุดเกิดเหตุก็คือห้องเช่าเลขที่
บลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
คนก่อเหตุก็คือนางสาวอัชราสุริยชัย
อายุสี่สิบห้าปีเป็นแฟนของคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายพจนจันสีดำอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
ถูกแทงเข้าที่บริเวณท้องลึกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
ตอนที่กู้ภัยไปถึงตำรวจไปถึงยังมีสติ
แต่สภาพคือเมาแอเลยนะคะ
นางสาวอัชราเนี่ยให้การบอกว่าตนเองอยู่กินกับแฟนนุ่มมาสักประมาณ สามถึงสี่ ปีเห็นจะได้
ก่อนเกิดเหตุแฟนนุ่มคือนายพจนเนี่ยสภาพเมานะครับ
เมาไม่พอยังไปทุบทำลายข้าวของ

จากนั้นก็เริ่มมีปากเสียงกันมากขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
นายพจนแฟนนุ่มจะเข้ามาทำร้ายตนเอง
ตนเองก็เลยรีบไปเอามีดพกมาป้องกันตัว
คือป้องกันตัวแต่นายพจนเนี่ยก็ยังไม่หลาบไง

ตัวเองก็เลยแทงเข้าไปที่หน้าท้องของนายพจนหนึ่งครั้ง

แต่ก็ด้วยความรักรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มา
เอาตัวนายพจนไปส่งโรงพยาบาลให้หน่อย
ฟังเสียงแฟนสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บกันหน่อยค่ะ อ๋อ เป็นอะไรกับเราเขาเป็นอะไรเรา เป็นแฟนค่ะ เนี่ยพัดลมมันเริ่มแตกหมดเลย เขาติดยามานานยัง?
คือตำรวจบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้เบื้องต้นสรุปเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสภายในครอบครัว
เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครนะคะ